โควิดซึ่งมันใช้อยู่ทั่วประเทศนั่นน่ะ มันจะประกาศเคอร์ฟิวตามนั้นก็ได้
แล้วเราก็เคยประกาศมาแล้วแล้วก็เลิกไป

ตอนนี้การชุมนุมเนี่ยเห็นเป็นพรบพรกเรื่องของ

พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน

ออกมาสมัยรัฐบาลท่านนายกทักษิณเนี่ย
มันมีกรณีอยู่สองกรณี
การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินตามมาตรา ห้า
วันนี้ยังใช้อยู่ทั่วราชอาณาจักร
ซึ่งวันนี้มาประกาศใช้เฉพาะในเขตกรุงเทพมหานคร

ก็แล้วไง ส่วนเคอร์ฟิวล่ะคะถ้าเกิดว่าจะใช้นี่ประกาศตามมาได้ทันทีเลยใช่ไหม จะจะจะย้อนไป
ได้ไม่แปลกอะไร ก็ไม่มีใครคิดและไม่มีใครพูดถึงเรื่องนั้นใน

ประเมินตำรวจต้องประเมินรายวันอยู่แล้ว

เวลาเหลืออีกประมาณสองอาทิตย์
กว่าจะออกพระกฤษฎีกา เสนอขึ้นไป
จะลงมาก็พอดีเปิดสภาแล้วล่ะวันที่หนึ่งก็เปิดแล้วหนึ่งพฤศจิกา
ก็เปิดไม่มีใครไปทัดทานตรงนั้นได้แล้วเปิดไปตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบวันจนถึง
วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจารย์ครับมีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงข้อกล่าวหาของผู้ชุมนุมที่ดูเหมือนจะร้ายแรง ก็ไม่ตอบ เพราะผมไม่รู้เรื่องว่าเขาตั้ง
ข้อหาอะไร ไม่มีฮะไม่มีใครประเมินอะไรทั้งนั้น เมื่อกี้
การจัดชุมนุมอยู่ได้ใช่ไหมครับ ก็ผมไม่รู้ทำไมคุณต้องคิดว่าเย็นนี้จัดชุม
นุมอยู่ได้ ไม่ใช่ พูดถึงยังไงบ้างครับมีการจะป้องกัน

ไอ้นั่นเขานัดอะ ครับ

ผู้ที่มาชุมนุมนี่คือผิดกฎหมายทั้งหมด

เมื่อมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ไม่ว่าจะเป็นที่มีความร้ายแรงหรือไม่
ไม่ใช้กฎหมายชุมนุมสาธารณะ

บุคคลมีเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบและเปิดเผย

วรรคสองบอกว่าอาจจะจำกัดเสรีภาพ

ในกรณีที่มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
มีการออกกฎหมายมาซึ่งวันนี้มันมีแล้ว
มันก็เลยกลายเป็นข้อจำกัด

แต่ว่าเสรีภาพนั้นมีข้อจำกัด

มันไม่มีข้อจำกัดมันก็ใช้แต่วรรคหนึ่ง

เพราะฉะนั้นจะมาอ้างเสรีภาพเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์

ทีนี้เงื่อนไขมันก็ไปอยู่ในพระราชกำหนดนั้นแล้วล่ะ

ออกประกาศมาหนึ่งฉบับออกคำสั่ง

ออกข้อกำหนดมาอีกหนึ่งฉบับ

มันเขียนเอาไว้ว่าไม่ให้มีการ

ทางตำรวจเขาก็จะอำนวยความสะดวก
ด้วยการบอกและออกคำชี้แจงมา

ว่าการชุมนุมเนี่ย
ถ้าหากเป็นการชุมนุมเพื่อทำกิจกรรม

เช่นงานศพงานแต่งงานสังสรรค์
รื่นเริงอะไรต่อมีอะไรเนี่ย
แม้จะเกินห้าคนเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น
ก็ ชุมนุมได้ในกรณีอย่างนั้น

ได้ให้ข้อคิดเห็น ไม่
ไม่ได้ให้อะไรเขาเขาชำนาญกว่าผมเยอะ
พรกรนี้อนุญาตให้เจ้าหน้าที่ยกระดับได้สูงสุดขนาดไหนครับ

ก็ทีวีก็ได้ออกไปหมดทุกช่องแล้ว
ว่าตามพระราชกำหนดมาตรา สิบเอ็ด

เข้าไปรื้อเวทีเข้าไปห้ามเข้าสถานที่

เขาเขียนเอาไว้นะแต่แต่วันนี้ไม่ได้ใช้
ซึ่งแน่นอนในประเทศคนไทยมันทำไม่ได้อยู่แล้วล่ะ

เดี๋ยวคุณจะไปพาดหัวอีกบอลเนรเทศ
กฎหมายเนี่ยมันเขียนแต่ว่าเขาเขียนเผื่อไว้โดยไม่รู้ว่ามีสถานการณ์อะไร
อย่างเช่นกรณีที่ใช้ในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
เมื่อเป็นชาวต่างประเทศเขาก็ใช้อำนาจเนรเทศ
เจ้าพนักงานตัดสินใจได้เลยใช่ไหมคะท่าน เอ่อมัน
มันไม่เลยมันมันต้องขึ้นมาที่หัวหน้าผู้อำนวยการก็ผบตร.
เมื่อใดก็ได้โดยไม่ต้องเรียกประชุมคะนางบุริษย์

ครับ